ปากจริงๆมันเปรี้ยวปากจริงๆ อืม
เห็นมะม่วงแล้วมันแหม่เปรี้ยวปากจริงน้ำลายยายไหลย้อยมากเลยคุณคะ
ดูดูมะม่วงไหนขอดูหน่อยที่ปลูกเอาไว้โตแล้วดีใจ
มะม่วงแบบเปรี้ยวก็มีสุกก็มี
จำได้คุณทัศนัยคุณอัชรพรอรัชพรเนี่ยเคยบอกว่าจองไว้ใช่ไหมคุณ
ถูกฮะ คุณนี่แบบสุก

ผมเอากะปิมาด้วย เอารอจิ้ม รอจิ้มมะม่วง
คุณจองไว้สองลูกดิฉันจำได้

เดี๋ยวเนี่ยต้องคิดอยู่เหมือนกันว่าจะไปหาไม้สอยเหมือนกัน

เดี๋ยวได้ทานมะม่วงกันแน่นอนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มะม่วงออกแล้ว
ได้อร่อยกันแน่แต่ว่าคุณค่ะมันก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศเหมือนกัน
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวลมมาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
ตรวจสอบกันทุกวันเลยนะคะ
ทักทายกันยามเช้าในรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากับดิฉันสุภานีนะคะคุณผู้ชม
แม่คงถูกอกถูกใจแน่นอนสำหรับใครที่เป็นสายมะม่วง
ไม่ว่าจะกินเปรี้ยวกินหวานเนี่ยคุณผู้ชมเตรียมได้เลยนะคะว่าได้อร่อยกันแน่นอนในช่วงของหน้าร้อนนี้
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่เชียงใหม่ค่ะตอนนี้ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศอยู่
แต่ใครที่ได้ไปแอบส่องในเว็บไซต์แอร์วิชัลก็คงจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดัชนีคุณภาพอากาศของเชียงใหม่นั้นดีขึ้นนะคะ
สังเกตจากภาพตรงนี้จะเห็นว่าพื้นที่สีส้มสีแดงนี่จางลงไปเป็นพื้นที่สีเขียวแล้ว
นั่นหมายความว่าดัชนีคุณภาพอากาศค่อนข้างดีขึ้น
ตอนนี้เชียงใหม่อยู่ที่อันดับสิบนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนเช้าเราตรวจสอบอยู่ที่หนึ่งสอง
ตอนนี้ร่วงลงมาอันดับที่สิบแล้วนะคะ
ก็เพราะว่าปัจจัยเรื่องของฝนฟ้าที่ตกลงมาด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครอยู่ที่อันดับสามสิบแปดนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ชะล่าใจกัน
ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
ดัชนีคุณภาพอากาศที่เห็นนี่คือภาพรวมของอากาศทั้งหมดที่มีฝุ่นละอองมลพิษ
ถ้าหากว่าวิเคราะห์เจาะลึกลงไปลึกแล้วเนี่ย
ตรวจสอบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันแล้วก็ดูแลสุขภาพกัน
นอกจากนี้แล้วนะคะตรวจสอบคุณภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาเป็นระยะระยะ
ล่าสุดก็ออกมาฉบับที่สิบเจ็ดแล้วบอกว่าประเทศไทยตอนบนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยจะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนลดลงแล้วนะ
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฝนจะไม่มีนะยังคงมีฝนตกในหลายพื้นที่
คุณผู้ชมสังเกตภาพนี้นะคะนี่พื้นที่มืดมืดตรงนี้นะคะ
นั่นคือบริเวณความกดอากาศที่มันแปรปรวนคืออากาศเย็นกับอากาศร้อนมาเจอกันตรงนี้พอดีเลย
บริเวณภาคเหนือนะคะจึงทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
รวมถึงภาคอีสานและตอนกลางของประเทศมีโอกาสเกิดฝนได้มากเลยทีเดียว
คุณผู้ชมลองดูกันนี้นะคะนี่คือกลุ่มฝนนะคะ
สีส้มส้มเขียวนี่นะคะประปรายตามพื้นที่ต่าง
ตรวจสอบกันไปเลยนับตั้งแต่ช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยง
ไปจนถึงบ่ายจนถึงเย็นจนถึงค่ำหลายพื้นที่เจอฝนแบบนี้เลยนะคะ
โดยเฉพาะแถบตอนกลางของประเทศนี่คุณผู้ชมเจอแบบนี้
กลางประเทศนะคะสีแดงขนาดนี้เนี่ยนะคะ
เจอแน่นอนประมาณสักหนึ่งทุ่มนะคะแถบจังหวัดของภาคกลางนะคะ
รวมไปถึงภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างกันด้วย
รู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเย็นกับคุณคุปตนันช่วงนี้ดิฉันไปเก็บมะม่วงกันก่อนดีกว่า
มาฝากพิธีกรทั้งสองท่านลากันก่อนสวัสดีค่ะ
จะเอาไม้ที่ไหนเนี่ยทีนี้ ลมลม ร่วงแล้วไม่ต้องสอยไปกิน
แล้วไม่ต้องปล่อย